ส่วนข่าวกีฬาอื่นน่าสนใจนะครับไปเปิดหัวกันด้วยการแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติครับ
เป็นรายการที่แข่งขันเส้นทางลำปางลำพูนเชียงใหม่ถึงแม่ห้องศรนะครับ
ก็คือรายการทัวร์ออฟล้านนานะครับระหว่างวันที่ สามถึงเก้า ธันวาคม
ระยะทางรวม เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะครับเข้าสู่โค้งสุดท้ายสเตจที่ห้า
จังหวัดเชียงใหม่รอบละ สองจุดสอง กิโลเมตร
สเตจนี้ครับเป็นของยุทธนามโนครับ
ทำเวลา ห้าสิบสามจุดห้าแปด แล้วก็เวลารวมเป็นของทางฟาสคอนสแตนตินนะครับ
นักปั่นจากรัสเซียทำเวลา สี่ ชั่วโมง สี่สิบสี่ นาที ศูนย์สอง วินา
ทีครับ จังหวัดเชียงใหม่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่เรียกว่าเหมาะ

แล้วก็ช่วงนี้สภาพอากาศนะคะต้องนำเรียนว่าอากาศค่อนข้างตอนเช้าค่อนข้างจะมีความเย็น
เหมาะสำหรับการที่จะ ปั่นจักรยานนะคะ
ห้วยน้ำดังนะครับระยะทาง เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรแล้วก็สิ้นสุดในวันนี้
ก็คือภวิทย์สอนหลักทรัพย์แล้วก็นพดลน้อยก่อครับ
คว้าแชมป์ชายคู่ในการแข่งขันเทนนิสเยาวชนอนาชาติเกรดห้ารายการ
หลังจากเอาชนะทางคิมโดยอนแล้วก็ยูจินซ็อก
คู่จากเกาหลีใต้ในรอบชิงไปได้นะครับสองต่อศูนย์เซตหกหนึ่งและหกสาม
ซึ่งพวิทย์และก็นพดลนั้นจะได้คะแนนสะสมอันดับเยาวชนโลกคนละห้าคะแนนครับ
นอกจากนี้ภวิทย์ยังทะลุเข้าสู่รอบชิงชายเดี่ยวด้วยนะครับ
โดยชนะใช่ชางหลินมือหนึ่งของรายการจากไต้หวัน สอง เซตรวด หกหนึ่ง และ หกสาม ขณะ
ที่สุภาพิษเกลือรำนะครับอีกหนึ่งเยาวชนในโครงการ
ก็เข้าสู่รอบชิงประเภทหญิงเดี่ยวหลังจากเอาชนะอูฟางเซียจากไต้หวัน
มีอาการบาดเจ็บขอยอมแพ้ในเซตที่สองครับ
ความร่วมมือครั้งสำคัญนะครับไปดูกันหน่อยครับ
ทางดรปัญญาหาลำยวงอธิบดีกรมพละศึกษากับทางพันธุ์ตำรวจเอก
นรัฐเสวตนันนะครับอธิบดีกรมราชธรรมครับ
ร่วมในการลงนามบันทึกความร่วมมือด้านกิจกรรมนันทนาการ
สำหรับเจ้าหน้าที่และผู้ต้องขังในเรือนจำทันทะสถานนะครับ
เพื่อมุ่งเน้นพัฒนาศักยภาพผู้นำกิจกรรมนันทนาการให้สามารถสร้างสรรค์กิจกรรมต่าง
ภายในเรือนจำออกมาให้เหมาะสมโดยเฉพาะทักษะด้านกีฬา
รวมถึงความรู้เกี่ยวกับการประกอบอาชีพและการดำเนินชีวิตของผู้ต้องขัง
หลังจากที่พ้นโทษแล้วซึ่งถือเป็นการคืนคนดีสู่สังคมครับ